คู่นี้เนี่ยไม่ชัดเจนแต่คู่นี้เนี่ยเขาคบหาดูใจกันมาสองปีแล้วนะคะ
กับแฟนนุ่มไฮโซนินทายาทเจ้าของโรงแรมหรูพัทยาจะสุกงอมแล้วนะ
เพราะว่ามีข่าวลือออกมานะคะว่าฝ่ายชายเนี่ย
ไปขอคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายหญิงจัดแจงหาเลิกแต่ง
ถ้าล่าสุดคือวันเกิดคุณพ่อ

ก็ยังไม่ได้มีแบบคุยเรื่องราวอะไรอย่างนี้

วันนี้มาทุกคนถามว่าแต่งงานเหรอแต่งเดี๋ยวเดี๋ยวหนูยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวมันจะถึงเวลาเดี๋ยวมันจะถึงเองแล้วเดี๋ยวถ้าหนูแบบ

ใช่ด้วยอะไรหลายอย่างตอนนี้เราก็ยังโฟกัสกับงานอยู่
พี่เขาเองเขาก็งานที่ออฟฟิศงานที่บริษัทเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วก็ก็เน้นงานกันไปก่อนแล้วก็ถ้าพร้อมเมื่อไหร่
หรือถ้ามีอะไรคืบหน้าเราบอกแน่นอนค่ะ